เพื่อความเข้มข้นในช่วงระยะเวลาที่เราใกล้จะเลือกตั้งกันแล้วนะครับ
เพราะวันนี้พาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฮะ
พลังประชารัฐเข็นลุงตู่ไอ้เข็นท่าไหนเนี่ยฮะ
เข็นลุงตู่ปราศัยหาเสียงนอกเวลาราชการไม่สนคำเตือนรองวิษณุ
เรื่องนี้เป็นประเด็นขึ้นมาพาดหัวใหญ่เลยนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราจะฟังเสียงของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ประธานยุทธศาสตร์เลือกตั้งอีสานของพักพลังประชารัฐ
ที่จะพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยครับ
แต่ว่าพูดถึงเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งในพื้นที่สุรินทร์พื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ซึ่งพักพลังประชาบรัฐนำโดยนายสนทิรัฐสนทิจิรวงเลขาธิการพัก
พร้อมด้วยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจประธานยุทธศาสตร์เลือกตั้งภาคอีสาน

นำทีมปราศัยที่จังหวัดสุรินทร์เรียกร้องให้ชาวสุรินทร์นะครับ
ก็ อย่าเลือกพรรคเพื่อไทยและประชาธิปัตย์ ให้กลับมาเกิดความขัดแย้ง
พร้อมยืนยันผลโพลของพรรคพบว่าจะสามารถกวาดที่นั่งสสสุรินทร์ได้ยกจังหวัด
หลังจากชาวบ้านชื่นชอบนโยบายการแก้ปัญหาของพัก
โดยเฉพาะเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ทันทีที่ได้รับไฟเขียวจากกรกตให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ในฐานะแคนดิเดตนายกของภักดิ์พลังประชาบรัฐ
ให้สามารถลงพื้นที่ช่วยหาเสียงและปราศัยให้กับพักได้
เรื่องนี้นะครับนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพัก

ว่าเร็วนี้อดีตรัฐมนตรีทั้งสี่คน
จะไปพบพลเอกประยุทธ์เพื่อกำหนดพื้นที่ลงช่วยหาเสียง
เพราะคำตอบของกรกตนั้นถือว่ามีความชัดเจน

พลเอกประยุทธ์สามารถช่วยกิจกรรมของพักได้ทุกอย่าง
โดยใช้เวลานอกราชการ
อันนี้คือสี่อดีตรัฐมนตรีจะไปพบนะ
แต่คำตอบของพลเอกประยุทธ์ยังไม่รู้นะ
ใช่เพราะว่าเมื่อวานวันศุกร์นายกไม่ได้มาทำงานนะ
เป็นการลาครั้งแรกในรอบห้าปี
คือนายกไปตรวจร่างกายตรวจสุขภาพตามที่หมอนัด

เพราะว่าท่านรองโฆษกบอกว่านายกเจ็บตาช่วงลงพื้นที่หาเสียง
จะมาทำงานอีกครั้งก็วันจันทร์นี่แหละฮะ
คือหยุดแค่ไม่กี่วันแล้วก็พักเสาร์อาทิตย์สักหน่อยนะครับ
ฟังเสียงของหัวหน้าภักดิ์พลังประชาบรัฐพูดถึงเรื่องนี้หน่อยครับ
ก็น่าจะเป็นในแนวทางของที่ ให้ท่านได้มีโอกาสได้ สื่อสารโดยตรง
กับพี่น้องประชาชนชาวไทยในพื้นที่ต่างๆของประเทศนะครับ
ก็คือน่าจะเป็นรูปของเวทีนะครับ นะครับ
ก็ต้องดูท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อไปนะครับ
ว่าจะร่วมลงหาเสียงกับพักด้วยวิธีไหนอย่างไรและใช้เวลาไหนนะ
เพราะทุกวันนี้จันทร์ถึงศุกร์ก็แทบจะเต็มเวลาแล้ว
เสาร์อาทิตย์บางครั้ง ก็ยังมีลงพื้นที่
ลงพื้นที่ในฐานะของรัฐบาล
แต่ทีนี้คนก็ไปโยงกันไงว่ามันจะสอดคล้องไหม
กับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคือเปลี่ยนมีการเปลี่ยนสเตตัส
มีนัยยะอะไรจะบอกว่านี่จะเริ่มเปิดตัวแล้วนะหรือเปล่า
ฝากฝั่งของการเมืองพักการเมืองอื่นนะฮะ
เขาก็พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะเหมือนกันนะครับ
ไปดูด้านภักดิ์ไทยรักษาชาติ
โอ้โหเมื่อวานนี้เปิดเวทีปราศัยใหญ่นะ
ที่ลานคนเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ
โดยนายจาตุรนฉายแสงประธานยุทธศาสตร์ของพัก
ยังคงเรียกร้องให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง
กำหนดอนาคตของประเทศไทยนะครับซึ่งนายจตุรนเนี่ยก็ประกาศบอกว่า
เราจะยังไม่พูดถึงเรื่องของคดีนะครับเรื่องของการที่สารรัฐธรรมนูลกำลังพิจารณาอยู่
แต่วันนี้เราจะยังคงเดินหน้าหาเสียงแล้วก็บอกนโยบายดีแก่ประชาชนคนไทย
ว่าไทยรักษาชาติกำลังจะทำอะไรให้บ้างนะครับ
เช่นเดียวกับนายนัทธวุฒิสายเกลือที่เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ลงพื้นที่หาเสียงตั้งแต่วันนี้เลยไม่ต้องรอถึงโค้งสุดท้าย
ก่อนถึงวันเลือกตั้งนะครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นด้วยสาเหตุเดียวครับ คือนายวิษณุเครืองามนี่พยายามอธิบายช่วย
คนเขาจับได้ไล่ทันแล้วครับคาหนังคาเขาเลย
ว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแน่ๆ วิษณุอธิบายบิดเข้าไปอีก
ว่าไม่ใช่ การเป็นหัวหน้าคอสชไม่เรียกว่าเจ้าหน้าที่รัฐ
เพราะคอสชเป็นองค์กรชั่วคราวชั่วคราว
ที่ไหนค้างคืนมาห้าปีแล้ว
พวกคุณนะไม่ใช่องค์กรชั่วคราว
เข้ามาอยู่ในอำนาจสั่งการบริหารราชการแผ่นดิน
ออกรัฐธรรมนูญ วางแผนสืบทอดอำนาจอยู่ต่อไป
การเลือกตั้งครั้งนี้จึงเป็นการเลือกตั้งที่มีความหมายสำคัญ
ผมมาพูดกับพี่น้องบอกว่ามาร่วมกัน
กำหนดอนาคตประเทศไทย
แล้วก็มาบอกว่าพี่น้อง ยี่สิบสี่ มีนานี้เป็นวันชี้ชะตาอนาคตของประเทศไทย
การเลือกตั้งครั้งนี้ จะเป็นการเลือกตั้งที่พี่น้องประชาชนจะตัดสินว่า
เราจะมีการแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้หรือไม่
ถ้าเลือกรัฐบาลคอสช ก็จะไม่มีทางแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้
ถ้าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ต้องเลือกรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยเท่านั้น
พลังที่ต้องการรัฐบาลประชาธิปไตยที่ร่วมกับไทยรักษาชาติ จะยืนหยัด ร่วมกับฝ่ายประชาธิปไตยทั้งประเทศ สร้างรัฐบาลประชาธิปไตย แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ สร้างประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยครับ เออนะครับก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องของคดีแล้วก็ที่ศาลรัฐธรรมนูญกำลังพิจาร
นาอยู่นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็เห็นคนสำคัญหลายคน
เหมือนกันนะครับนอกจากนายจตุรนแล้วนายนัทธวุฒิแล้วนะครับก็ยังมีคณะ
กรรมการบริหารพรรคบางส่วนนายวิมรุ่งวัฒนจินดา นายคณาพจน์โจมฤทธิ์นายต้นณระนองรองเลขาธิการ
พักนะครับแล้วก็นางสาวชะยิกาวงนภาจันทร์นายทะเบียนพัก
แต่คนสำคัญที่หลายคนจับตามองว่ามาไม้ตอนแรกนะ
มาให้กำลังใจแก่นำพักในการหาเสียงที่ลานคนเมือง
เมื่อวานนี้ก็ถือว่าคนก็เข้าไปร่วมรับฟัง
เสียงของภักดิ์ไทยรักษาชาติเยอะเหมือนกันนะครับ

หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นายพิสิทธิเวชชาชีวะนะครับ
แล้วก็ประธานยุทธศาสตร์เลือกตั้งพัก เพื่อไทย
บอกว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ทำทุกอย่างเท่าเทียมกับคนอื่น

แต่ที่ผ่านมาถือว่าพลเอกประยุทธ์มีสถานะพิเศษ
ซึ่งมีปัญหาว่าได้ใช้อำนาจรัฐหรือไม่นะฮะ
ฟังเสียงไปพร้อมกันเลยทั้งคุณอภิษฎเวชาชีวะ
และคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์สองพรรคใหญ่พูดถึงเรื่องนี้นะครับ
ถ้าท่านมาทำเท่าเทียมกับทุกคนก็ไม่มีปัญหา
นะครับปัญหาที่ผ่านมามันอยู่ที่สถานะพิเศ
นะฮะแล้วก็มีปัญหาว่าจะมีการใช้อำนาจรัฐหรือไม่
ท่านก็ต้องเป็นผู้ที่ระมัดระวังเอง
ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธในเรื่องของการดีเบต

ก็ผมเข้าใจว่าไม่ได้มีข้อห้ามทางกฎหมายอยู่แล้ว
แต่ว่าเป็นการตัดสินใจของท่านเองที่จะไม่มา

ก็คือว่าอะไรที่เหมือนกับจะเป็นประโยชน์

อะไรที่เหมือนจะไม่เป็นประโยชน์ก็จะบอกว่าทำไม่ได้
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ฝากฝั่งการเมือง
เขาให้ความสนใจประชาชนให้ความสนใจเหมือนกัน
นั่นก็คือความคืบหน้าในการสัญหาสมาชิกวุฒิสภา
โดยนายวิศนุเครืองามรองนายยกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการสัญหานะครับ
โดยประธานคณะกรรมการสัญหาก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะ
รองนายกวิศนุบอกว่าคณะกรรมการจะไม่ใช้วิธีการรับสมัคร
แต่จะคัดเลือกจากสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศสภาปฏิรูปแห่งชาติ
และผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่าง
ส่วนเหตุผลที่ไม่เปิดเผยรายชื่อคณะกรรมการ
เพราะเกรงว่าจะเกิดการวิ่งเต้นวุ่นวายนะครับ
ซึ่งจริงแล้วรายชื่อของคณะกรรมการสัญหาเนี่ย
ตามข้อกฎหมายตามบทบัญญัติก็คือ เก้าถึงสิบสอง ท่าน
ตอนนี้มีรายชื่อออกมา ห้าหก ท่านแล้วนะครับ
ส่วนที่เหลือก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ
ด้านของพลโทคงชีพตันตรวานิสโฆษกระทรวงกลาโหม
ระบุว่าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สั่งการให้หน่วยงานความมั่นคงติดตาม
มีการแพร่กระจายข่าวสารในสังคมออนไลน์

ซึ่งเริ่มส่งผลกระทบในเชิงลบ
แล้วก็สร้างความแตกตื่นให้กับประชาชน
หากตรวจพบให้แจ้งเตือนและใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างเฉียบขาดนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของทั้งบัญชีโยกย้ายในทหารชั้นนายพล
ช่วงกลางปีที่มีการถูกเพจปลอม
สร้างข้อมูลเท็จโจมตีแล้วก็เรื่องของ สองร้อยห้าสิบ สว.
ตอนนี้ก็ถูกโจมตีกันในโลกโซเชียลเยอะเหมือนกันนะครับ